ช่วงแรกข่าวแรกของเราวันนี้ค่ะคุณผู้ชม

ไทยรัฐทีวีของเราก็มีการถ่ายทอดสดด้วยนะคะ
สำหรับพิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ
เราจะมาพูดถึงพิธีการขอขมาสรีระสังขาร
เพื่อเตรียมประกอบพิธีถวายเพลิงศพของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธกันนะคะ
เมื่อวานนี้เรียกได้ว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่มากงานหนึ่งเลยนะคะ
ซึ่งงานนี้ค่ะทางพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะ
ได้เดินทางมาเป็นประธานในการประกอบพิธีทอดผ้ามหาบังสุกุล
ในการถวายเพลิงสรีระสังขารพระเทพวิทยาคม
หรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ด้วยค่ะ ครับ
โดยหลังจากพิธีทอดผ้าป่ามหาบังสุกุลแล้วนะครับ
ก็จะเป็นขั้นตอนของการฆ่านกหัสดีลิงเทินบุษบก
บนยอดเขาพระสุเมนตามขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณอีสานครับ
โดยมีกองทัพนางศรีดานะเดินทางมาปราบนกหัสดีลิงเทินบุษบก
โดยนางศรีดานะครับจะนั่งบนเสลี่ยงแบบนี้แล้วก็มีผู้ถืออาวุธประจำกาย
นั่นก็คือธนูฮะเดินนำหน้าแบบนี้
โดยเมื่อนางศรีดาเดินเข้าไปบนเขาพระสุเม
ขออภัยครับเขาพระสุเมนในป่าหินมพานก็จะพบกับ
นกหัสดีลิงเทินบุษบกที่กำลังส่งเสียงกึกกล้องทั่วทั้งป่า
ก่อนที่จะเกิดการต่อสู้ระหว่างทัพของนางศรีดากับนกหัสดีลิงนะครับ
แล้วก็นางศรีดาก็ได้ใช้อาวุธประจำกายก็คือธนูครับ
ยิงเข้าไปที่ลำตัวของนกหัสดีลิงนะครับ
ก่อนที่ทางด้านนางศรีดาเนี่ยพอยิงธนูเข้าไปแล้วนะครับ
ก็มาพร้อมกับอาญาสี่และแม่ทัพก็ช่วยกันใช้หอกแทงนกหัสดีลิงจนตายและแน่นิ่งไปครับ
เป็นพิธีฆ่านกหัสดีลิงในช่วงเวลาหกโมงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
ซึ่งโดยตำนานก็มีความเชื่อแล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณเล่าขานกันมา
ว่านกหัสดีลิงก็เป็นสัตว์ที่มีส่วนหัวเป็นช้างตัวเป็นนกขนาดใหญ่
ตามความเชื่อก็คือว่านกตัวนี้นะคะไปคาบพระศพของกษัตริย์
แล้วก็เรียกว่าจะต้องให้นางศรีดาฆ่านกหัสดีลิง
เพราะฉะนั้นเนี่ยความเชื่อนี้ก็เลยถูกนำมาใช้ในประเพณีโบร่ำโบราณโดยเฉพาะชาวอีสานนะคะ
สืบทอดกันมาซึ่งก็เชื่อกันว่าถ้านกหัสดีลิงเนี่ยนะคะ
ทำการฆ่าเรียบร้อยแล้วมันก็จะสามารถนำดวงวิญญาณของผู้ตายไปสู่สวงสวรรค์ได้
หลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีกรรมฆ่านกหัสดีลิงแล้วนะคะ
ก็จะเป็นการรำส่งสการบูรพาจารย์พระเทพวิทยาคมและพิธีขอขมาครูใหญ่หลวงพ่อคูณ
ท่ามกลางสาธุชนจำนวนมากที่มาร่วมพิธีจำนวนมากนั่นเองนะคะ
ก็เป็นบรรยากาศที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
เมื่อวานนี้ไทยรัฐทีวีเราก็ถ่ายทอดกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ

เชื่อว่าเดี๋ยวก็จะมีบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมติดตามกันตลอดเช่นเคยค่ะ
ใช่ค่ะอย่างที่บอกนะคะติดตามทางไทยรัฐทีวีกันได้ยาวตลอดทั้งวันเลยนะคะคุณผู้ชม